ตั้งหัวหน้าพรรคเลือกหัวหน้าพรรคแล้วหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นใครยังไงจะมีผลมากน้อยแค่ไหนกับพรรคพลังประชารัฐ ครับอันนี้ก็

จะได้รับเลือกหรือไม่อย่างไร
ก็เป็นเรื่องของการดำเนินการของพรรค ประชาธิปัตย์นะครับ
แล้วส่วนเลือกแล้วทาง หัวหน้าพรรค ของพรรคประชาธิปัตย์กรรมการบริหาร
ท่านจะมีแนวคิดอย่างไรนะครับ
อันนั้นเราก็ต้องต้องรอฟังก่อนนะครับว่าผลวันนี้เป็นอย่างไร
นะครับแล้วก็ แนวนโยบายเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับรอดูว่าเป็นอย่างไร
คือทั้งการเลือกตั้งนะครับเอ่อก็คงผมเข้าใจเอานะครับผมเข้าใจว่าก็คงให้ได้ตัวบุคคลผู้บริหารก่อน

มีข่าวออกมาถึงขั้นว่ายกหูหาบรรดา
สสในพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีการต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีกันด้วย ถ้าเกิดว่าเลือกใครแล้วก็จะมาอยู่กับพลังประชารัฐ เอ่อ

เราไม่ได้ ดำเนินการติดต่อ

เราเชื่อว่าก็ต้องให้เกียรติให้เวลานะครับ
พรรคประชาธิปัตย์มีกระบวนการภายในของพรรคนะครับ

ที่ถ้าจะมีการพูดคุยกันนะครับ
เราก็ดูต้องรอดูท่าทีเขาเหมือนกัน

เราก็ทราบในเรื่องของกำหนดเวลาอยู่นะครับ
ก็โดยรวมผมคิดว่า

ที่จะมีความชัดเจนขึ้นแน่นอนนะครับ

ดำเนินการแล้วออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
เวลายังมีครับเวลายังมีนะครับ

ก็เป็นเรื่องที่มีการ หารือนะครับมีการตั้งประเด็นความเห็นกันมาตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งทางพรรคพลังประชารัฐทางผมเองเนี่ยก็ได้พูดอยู่เสมอว่า
การคัดสรรสวนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ต้องให้เกียรติทุกท่านนะครับ
ที่ เป็นสวนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ
เราไม่ได้คิดในแง่ว่าจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเราอย่างไร
พรรคพลังประชารัฐก็มีหน้าที่ที่จะดูแลภาพลักษณ์ของตัวเอง
แต่ว่ามันมีกระแสวิจารณ์ว่ามีการตั้งคนดีขึ้นมา แล้วก็ถ้าเกิดไปโหวตเลือกนายกพรรคเนี่ย มันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นหรือว่าความไม่สง่างาม เอ่อ
ผมคิดว่าไม่มีนะครับเพราะว่าไปดูกันได้

ที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาเป็นสวนะครับ
ก็ไปดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
ส่วนท่านจะ ดำเนินการยังไงในส่วนของ
ขอบเขต หน้าที่ของสวนะครับ

เราก็มาดูพี่น้องประชาชนอยู่ในสายตาอยู่แล้วครับ

การเลือกเพื่อนเข้ามาทำหน้า
แล้วไปโหวตเลือกตัวท่านนายก

เรา ประเทศที่เราเป็นเพื่อนกันเยอะอยู่แล้วนะครับ
คงไม่ใช่ว่าเอาประเด็นว่าใครเพื่อนใครแล้ว

ก็ต้องเอาคุณสมบัตินะในความเห็นผมมาก่อนนะครับ
แล้วทุกท่านก็มีวุฒิภาวะนะครับ

ไม่ได้บอกว่าใครเพื่อนใครเป็นหลักนะครับ
โอเคไหมโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ